คนร้ายตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
คนแถวนั้นหรือเปล่าหรือคนต่างถิ่นนะครับเข้ามาคุณผู้ชมครับเข้ามาล็อกคอนะฮะคุณป้าเจ้าของร้านขายของชำ
นี้มีมีดด้วย พยายามจะทำร้าย พยายามจะปาดคอ แต่คุณป้าก็ดิ้นสู้นะครับ แล้วพระที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ อยู่วัดข้างๆเนี่ย ก็ปีนข้ามกำแพงมาจะช่วยท่านด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะเป็นนาทีชีวิต

นี่คือร้านขายของชำในตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
ร้านค้าที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดโขดหินเห็นไหมครับ

นะครับกล้องวงจรปิดของร้านจับภาพผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา

พุ่งพลวดเข้ามาล็อกคอคุณป้ากดพื้นแบบนี้
ในมือมือขวาล็อกคอมือซ้ายมีมีดฮะนะครับ
คุณป้าพยายามสู้ครับดิ้นสู้ดิ้นสู้
โอ้โหเคราะห์ดีคนร้ายมันมันไม่เอามีดจ้วงแทงหรือ
พยายามอยู่เหมือนกันนะครับแต่คุณป้าก็ดิ้น

แต่จังหวะที่ที่ปล้ำกันอยู่เนี่ย
คุณวรพรคุณผู้ชมคนร้ายพูดว่าอะไรรู้ไหม

มึงทำกูกูจะฆ่ามึงพูดอยู่แบบนี้

พระอยู่วัดตรงข้ามครับได้ยินเสียงร้อง
โดดข้ามกำแพงมาเลยครับปีนเข้ามาจังหวะสวนกัน

พระท่านยังแหมจะไล่ตามไป

นะครับหลังเกิดเหตุนางสำเนาเคล้าคล่องอายุหกสิบปีครับ

บ่ายเมื่อวานโอ้โหป้ายืนจัดร้านอยู่
จู่คนร้ายไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ
เข้ามาทำแบบในคลิปนี่ดูรอยช้ำตัวป้าดิ
สู้สุดแรงทั้งดิ้นทั้งถีบร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ก็โดนคนร้ายกระทืบที่หัวเหมือนกันนะที่หน้าด้วยหลายครั้ง
กระทั่งลูกสาวกับพระวัดโขดหินอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับมาช่วย
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าโดยเฉพาะที่แก้มกับตามลำตัวครับ
มีแผลหลายแห่งเลยยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมาก่อน
นี่ย้ำอีกทีแล้วนะนะครับแต่แต่แต่แต่แต่อะไรครับป้า
ป้าบอกประมาณปีนึงได้เคยเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายคนร้าย
มาซื้อของที่ร้านแล้วไม่มีเงินไม่มีเงินป้าก็ไม่ให้ดิ
ป้าก็ไม่ขายดินะครับเอ๊ะจะแค้นป้าเพราะเพจนี้หรือเปล่านะ
ตอนที่เขาล็อกคอตอนที่จะ ล็อกคอแล้วกำลังต่อสู้กันเขาบอกว่า กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
ง อืม เออกูจะเอามีดปาดคอมึงอะไรเงี้ย คือจังหวะที่ล้มลงไป คิดว่าไม่รอดจ้ะ
จังหวะที่ล้มลงไปเนี่ยคือป้าก็แทบจะสุดแรงแล้วใช่ไหม
พอดีลูกสาวลูกสาวมาช่วย
ถ้าลูกสาวไม่ออกมาและพระไม่ออกมา
เชื่อได้ว่าไม่รอดค่ะ ไม่รอดแน่นอนเลย
ป้ายังบอกเองเลยถ้าลูกสาวไม่ออกมาถ้าพระไม่วิ่งมาดูไม่รอดแน่ครับ พระที่ท่านปีนกำแพงกระโดดกระข้ามกำแพงมาช่วยเนี่ยท่าน
คนโวยวายก็เลยปีนกำแพงข้ามมา
ตอนข้ามไม่ได้คิดอะไรตอนหันกลับไปดู

แต่ไม่เป็นไรตั้งใจจะมาช่วยอยู่แล้วครับ

เขาร้องเหมือนคล้ายคนโดนไฟดูดอะ
โอ๊ยโอ๊ยแบบนี้ร้องดังดังมากอะ
มาก็โงกมองหาแล้วก็ไม่เห็นหรอกที่แรก
แล้วก็เห็นพักนึงจะเห็นผู้ชายเขาล็อกคอผู้หญิง

อาตมาเลยมั่นใจว่าโจรนี่
เลยตะโกนบอกพระโจรโจรลงมาช่วยโยมหน่อย
ก็เลยพากันโดดข้ามกำแพงมา

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับ
ก็คาดว่า น่าจะเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
หรืออาจจะมีความแค้นอย่างที่ป้าสงสัย
ว่าปีก่อนเคยมาซื้อของแล้วป้าไม่ให้ไปนะครับ
หรือว่าอาจจะเป็นคนเสียสติเข้ามาก่อเหตุ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบครับ